คุณผู้ชมมีเหตุฆ่าโหดเกิดขึ้นนะคะ

ไปแทงโชเฟอร์โชเฟอร์แท็กซี่รุ่นน้องตายค่ะ
ห้องเช่าคือฟันหน้ายับสิบแผล
แล้วก็กระหน่ำแทงจนเสียชีวิตนะคะ

ตำรวจไปตามรวบตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ

เดียวนิดเดียวเรียกมันนิดเดียว
มันไม่มีเรื่องอื่นเลย

นี่คือนายรังสิทธรือศรีนะคะ
วัยหกสิบสามปีโชเฟอร์แท็กซี่รุ่นพี่
ที่เป็นคนฆ่านายหนุ่ม
สมบัติล่าวัยสี่สิบเจ็ดปีโชเฟอร์แท็กซี่รุ่นน้องค่ะ
ตำรวจคุมตัวได้ก็พามาทำแผนนะคะ
ที่เกิดเหตุคืออาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นบนถนนเพชรกะเสม
คือในนุ่มเนี่ยสภาพศพคือเสิร์ชสยองมากนะคะ
ถูกฟันทั้งตัวมากกว่าสิบแผล
โดยเฉพาะที่หน้าเนี่ยถูกฟันหลายแห่งจนเลือดอาบ
แล้วก็มีแผลถูกแทงเข้าที่ท้องแขนซ้าย

ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีไม้หน้าสามสองฟุตครึ่งเปื้อนเลือด

แล้วก็ที่ประตูทางออกอาคารด้วยนะคะ
ในหนุ่มเนี่ยคนตายเนี่ยเขามีอาชีพขับรถแท็กซี่
เหมือนกับนายรังสิตคนก่อเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่านายรังสิตนะสารภาพกับตำรวจบอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า
อยู่ห้องพักอยู่ที่เดียวกัน
หนุ่มผู้ตายพักชั้นสองตัวเขาเนี่ยพักชั้นสาม
หนุ่มชอบสูบบุหรี่พอสูบบุหรี่เสร็จปุ๊บ
ควันมันลอยขึ้นไปที่ห้องเขา
แล้วกลิ่นมันติดเสื้อเขาพอขึ้นไปขับแท็กซี่
ผู้โดยสารเขาก็บ่นเคยลงมาเคลียร์ในหนุ่มหลายครั้งแล้ว
ปรากฏว่าไม่เป็นผลทะเลาะกันทุกครั้งขึ้นโรงพักกันมาห้าหกครั้งเพราะเรื่องนี้
สุดท้ายอุตส่าห์ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นสี่ห่างออกไปอีกชั้นหนึ่งจะได้ไม่มีปัญหา
ปรากฏในหนุ่มเนี่ยดื่มเหล้าเมาก็ชอบขึ้นมาหาเรื่องเขาบนห้องชั้นสี่
ล่าสุดวันเกิดเหตุคือดื่มเหล้าจนเมาขึ้นไปหาเรื่องเขา
แล้วก็เอาไม้ขึ้นไปด้วยตีเขาตั้งหลายครั้งอันนี้คำกล่าวอ้างของนายรังสิตคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกเขาทนไม่ไหวเลยคว้ามีดแทงไปหนึ่งทีในหนุ่มก็วิ่งหนีลงมาที่ห้องข้างล่าง
ด้วยความหน้ามืดโกรธอยู่วิ่งตามลงมาคราวนี้กระหน่ำแทงไม่ยั้ง
แล้วก็เอาไม้ที่ในหนุ่มถือขึ้นไปตอนแรกเนี่ยฟาดตีในหนุ่มหลายต่อหลายครั้งจนตายคาที่อะค่ะ
แล้วก็หนีออกไปกะว่าจะหลบหนีไปพื้นที่อื่นตอนเช้าแต่ตำรวจไปตามรวบตัวทันนะคะ

นางสาวกัญจวนโพธิสารก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ยังได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่กับนายรังสิตเลย
ตัวเธอก็พยายามห้ามแฟนนุ่มแล้วนะ
แล้วสักพักหนึ่งแฟนหนุ่มก็ตัดสายโทรศัพท์ไป

พอเธอเดินทางมาดูที่ห้องเช่าก็ปรากฏว่า
แฟนนุ่มเป็นศพไปแล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายรังสิตไปสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาด้วยค่ะ